อีกกรณีหนึ่งลูกกับแม่เหมือนกันลูกในไส้เมายาบ้า
ไม่รู้แล้วใครเป็นแม่เป็นลูกไม่รู้แล้ว
อารวาสค่ะจะทำร้ายคุณแม่
คุณแม่ต้องวิ่งหนีตายนะไปหาผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยหน่อยเถอะ

ลูกชายเนี่ยค่ะคือเขาเนี่ยเสพยาแล้วก็คลั่งนะ
จะทำร้ายคุณแม่แม่ก็คือนางละเมียดอายุเจ็ดสิบสามปี
วิ่งหนีตายไปที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
จะไปขอความช่วยเหลือจากนายศักดิ์ชายเสตานุษย์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเสพยาเสพติดคุ้มคลั่งมากเลย
แล้วก็ใช้ไม้ไล่ทำร้ายเธอเพราะอะไร
เพราะว่าขอเงินเธอแล้วไม่ได้ให้ไง
ผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องนะก็ประสานขอกำลังตำรวจสภเมืองลบบุรีมาตรวจสอบและจับกลุ่ม
หลังเกิดเหตุนายเอ็มนางนามสมมุติอายุสามสิบสองปี
ลูกชายของนางละเมียดเนี่ยก็ยังคุ้มคลั่งอยู่นะ
แต่เขาก็หลบหนีค่ะไปอยู่บ้านเพื่อนในระแวกใกล้เคียง
ทีมข่าวก็ถามนางละเมียดเพิ่มเติมนะว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เธอเล่าให้ฟังด้วยความอิดโรยค่ะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
รู้สึกกลัวลูกชายมากเพราะว่าเขาเกือบจะทำร้ายแล้ว
แต่โชคดีที่มีคนมาเห็นก่อนเธอบอกว่าไม่งั้นเนี่ยต้องบาดเจ็บแน่นอนเลย
พอช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเธอก็ตัดสินใจรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
จนถึงตอนนี้นะความกลัวเนี่ยยังรู้สึกเหมือนเพิ่งเกิดเหตุการณ์อยู่เลย
นอนก็ไม่ได้อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้เพราะก็ยังกลัวอยู่นะคะ
กลัวจนยายจะจะเป็นลมเพราะได้ยินเสียงลูกมาแล้วกลัว
แต่เราก็ใจดีสู้ว่าวันนี้เขาดีนะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเขา
คำว่าดีก็ให้เลี้ยงกันไปไม่ดีสิแต่บอกว่าวันนี้ไม่ดีแล้วมันจะฆ่ายาย
เขาก็ไม่ฟังว่าเราพิธีเถอะยายไม่ไหวแล้ว
ไม่มีสาเหตุยายไม่มีบาดแผลบอกยายไม่ต้องมีบาดแผลยายจะช็อกตายก่อนแล้ว

คุณยายอยากให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือยังไงให้พาลูกชายไปบำบัดไหมหรือว่า
แล้วแต่ว่าจะไปทางไหนยายก็แล้วแต่เอาทางนั้นลำบากหรือติดคุกให้มันนาน
เสียใจยายฆ่าตัวตายถ้ายายไม่ประกันชีวิตยายตายไปนานแล้ว
คุณยายบอกอีกนะว่าอยู่กับลูกเพียงแค่สองคนนะคะ
ห้ามก็ไม่ฟังบางครั้งสติหลุดจำไม่ได้ว่าใครเป็นแม่
แต่ก็หนีไปเสพยากับเพื่อนอีกล่าสุดนี่นะพา
ไปบำบัดที่โครงการของจังหวัดมาแล้วสิบสองวัน

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมด้วยว่า
แบบนี้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง
ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยนางละเมียดมาแล้วหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงกว่าที่ผ่านมาด้วย
หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีการประสานตำรวจมาจับกลุ่มในเอ็มนะคะ
ในเอ็มพอถูกจับก็ยังเมายาอย่างหนักอลวาดอยู่เลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดแล้วก็ส่งโรงพักต่อไป
ซึ่งเย็นวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีรายงานว่า
นายเอ็มถูกปล่อยตัวมาแล้วทำให้นางละเมียดไม่กล้ากลับบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็มองว่านายศักดิ์ชัยเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายล่ะ
เพราะไม่รู้ว่าจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาตอนไหน
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยแล้วกันค่ะ
พอเขาได้ยินเสียงผมปุ๊บนี่คือเขาจะแบบเขาจะรู้เลยว่าเป็นผมเนี่ย
ก็จะจะกลัวอยู่ผมเขาก็เปิดประตูเปิดหน้าต่าง
แล้วเปิดหน้าต่างออกมาเราก็ถามว่าเอ็มใช่ไหมบอกใช่ครับ
เอาไปบอกออกมาเอ็มเนี่ยไปทำอะไรแม่อ๋อผมเคลียร์กับแม่แล้วอะไรแล้ว
เขาก็พูดพอรู้เรื่องนะนะฮะแต่ว่าที่แม่เขาบอกว่า
พกไม้ถือไม้นะจริงข้างในเป็นเหล็กแหลม
เป็นเหล็กแหลมที่พกอยู่นะพกติดตัวอยู่ครับ เราก็จับล็อกมือล็อกอะไรนะฮะ
ก็จับเขาออกมาทีแรกก็พูดดีแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อฟัง
ครับเขาก็ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ทำไมไม่ไม่แจ้ง ตรวจทีถ้ามั่นใจว่าเขาเสพอะ
แล้วตรวจฉี่แล้วก็จับเขาก็หาเสพยาเสพติดดิ ก็ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าก็เอาไปถึงตำรวจแล้วตำรวจทำไมไม่ดำเนินการครับ
นะฮะตำรวจมีหน้าที่นะครับนะฮะอ่าตำรวจมีหน้าที่นะครับ ดำเนิน การตรงนั้นสิครับ ใน เมื่อเอา ทำร้าย ร่างกายไม่ได้คุณแม่ ก็ยืน ผู้ใหญ่ บ้านก็ สงสัยอย่างเงี้ยแหละว่าตำรวจ มีหน้าที่ทำไม ไม่ดำเนิน การตรวจฉี่ล่ะ แล้วนอกจากนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปสอบถามทางร้อยเวรที่รับเรื่องนี้ด้วยในกรณีที่บอกว่าจับตัวมาแล้วแล้วก็ปล่อยตัวไปเนี่ย ตำรวจให้เหตุผลว่าที่ปล่อยตัวเพราะว่า

รวจเรื่องการขอให้ควบคุมตัวเข้าไปบำบัดรักษาอย่างจริงจังตามคำขอของผู้เป็นแม่จะบำบัดก็ได้จะจับเข้าคุกก็ได้แม่บอกคือแม่ก็อยู่แบบหวั่นๆนะคุณคนติดยาเสพติดมันไม่รู้เรื่องอะไรแล้วล่ะ
นี่คือขนาดแม่ลูกกันแท้แต่ว่าด้วยฤทธิ์ของยาเสพติดไงคะ